ส่วนเรื่องนี้ค่ะมีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้

บอกว่าชาวบ้านเขาก็นั่งสังสรรค์กันอยู่ สามสี่ คน
มีอดีตผู้ใหญ่บ้านก็มาขอนั่งด้วย

สังสรรค์กันไปสังสรรค์กันมาพูดไม่เข้าหูกัน
อดีตผู้ใหญ่บ้านไปหยิบปืนมาเลยค่ะ
หยิบปืนมาแล้วทำอะไรเดี๋ยวลองดูนะคะ
นี่ค่ะบ่ายสองโมงสามเมษายนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
คนถ่ายคลิปนี้คือนายสนองอายุ
บอกว่าก็นั่งสังสรรค์กันอยู่สามสี่คน
อดีตผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่านายคมทวนปลูกชาลีอายุห้า
ขับรถผ่านมาขอนั่งด้วย

ผลักกันไปผลักกันมาชุนละมุน
อดีตผู้ใหญ่บ้านไปเอาปืนในรถค่ะ
แล้วเอาออกมาขู่ตามที่เห็นในคลิปนะคะ
แต่ว่าหลังจากคลิปนี้ตัดไป
ตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านเอาด้ามปืนทุบ
แต่คนมาห้ามต่างคนเลยต่างแยกย้าย
ตอนนั้นตำรวจสายตรวจก็มาดูเหตุการณ์
แต่ก็ไม่ได้เห็นนำตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านไปดำเนินการอะไรเลย

ตัวนายสนองคนถ่ายคลิปแจ้งความที่สพนสูง
เขาบอกเขากลัวสิอีกฝ่ายมีปืนอะ
แล้วก็อีกฝ่ายนึงที่เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เคยมีคดีเกี่ยวกับการใช้อาวุธปืนยิงคนตายมาแล้วเมื่อต้นปีหกสี่

ทำไมไม่เห็นจับตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านไปดำเนินคดีอะไรเลย
เนี่ยเอาปืนมาขู่เอาปืนด้ามปืนมาทุบขนาดนี้
ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปก็มีมีปากมีเสียงกัน
ครับ ก็พอดี มีปากมีเสียงแกก็เลยวิ่ง วิ่งไปที่รถรถจอดอยู่ข้างนอก
วิ่งไปเอาปืน แล้วผมรู้ว่าแกไปเอาปืน
ผมก็เลยควักโทรศัพท์มาถ่ายคลิป
ก็เห็นกลุ่มที่อยู่ทางที่จุดเหตุก็บอกว่า
ผู้เสียหายอีกคนค่ะนายสำเนาอายุห้าสิบเอ็ด
ก็บอกว่าหลังจากนายคมทวนอดีตผู้ใหญ่บ้าน
มีเรื่องกับนายสนองเมื่อช่วงบ่ายสองโมงใช่ไหมคะ
ผ่านไปสามชั่วโมงก็คือสักห้าโมงเย็น
นายคมทวนเมาขับรถผ่านมาอีก
ตอนที่นายสำเนากับชาวบ้านนั่งสังสรรค์กันอยู่
ก็เลยอะเรียกให้นายคมทวนมานั่งดื่มด้วยกัน
กลายเป็นว่าพูดไม่เข้าหูกัน
นายคมทวนอดีตผู้ใหญ่บ้านเอาปืนออกมาขู่ชาวบ้านก็ตกใจอะ
นายสำเนาวิ่งไปห้ามไปแย่งปืนโดนต่อยเขาทีหนึ่ง
และตำรวจก็มายุติเหตุการณ์
คือเหตุการณ์ที่อดีตผู้ใหญ่บ้านเอาปืนมาเนี่ยนะคะไม่ใช่ครั้งแรก
ปีก่อนนั่งสังสรรค์กันอยู่ก็เอาปืนออกมาอวดเหมือนกัน
ตอนนั้นภรรยาของนายสำเนาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้

อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไม่ใช่อยู่ดีก็เอาปืนมาขู่
อยู่ดีก็เอาปืนมาอวดแบบนี้ค่ะ
คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แกคงจะเบาลงกว่านี้

ใช่ครับเพราะว่าถึงมีเรื่องมันก็ แค่บาดเจ็บไม่ถึงตาย
แต่ถ้าแกมีอาวุธอยู่มันโอกาสสูญเสียมันก็มี

เพื่อความเป็นธรรมก็ต้องฟังความจากทางอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ก็คือทางฝั่งของนายคมทวนอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ครับเราได้คุยกับนายคมทวนนะคะ
เขายอมรับว่าวันนั้นเมาแล้วเข้าไปนั่งเล่นไพ่อะไรกันในกลุ่มมาแหละ
ก็มีนายสนองร่วมวงอยู่ด้วย

ไม่มีเงินจะจ่ายก็เลยกลับบ้าน

ตอนนั้นมาคนเดียวก็เลยถูกรุมทำร้าย
ที่วิ่งไปเอาปืนเนี่ยแค่เอามาขู่เพราะว่าถูกรุมทำร้ายก่อน
กรณีนายสำเนาที่โดนต่อย

ก็ในสำเนามาล็อกคอเขาก่อน
ก็เลยต่อสู้กันยื้อแย่งกัน
ยืนยันว่าปืนแค่ขู่จริงๆไม่มีกระสุนด้วย
สาเหตุที่ต้องพกปืนก็เพราะว่าเมื่อปีก่อน
ตัวเองเคยโดนจอบฟันเข้าที่หลัง
โดนฟันเข้าที่หัวจนได้รับบาดเจ็บ
คนเอาจอบมาฟันเสพยาบ้า
ก็เลยตัดสินใจคว้าปืนยิงสวนเพื่อป้องกันตัว

คนตายเขาก็ยังโกรธอยู่ก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจ
หลังจากนั้นเลยพกปืนติดตัวเอาไว้ตลอดเลย
และปืนก็เป็นปืนที่ซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ปืนกระบอกที่ใช้ยิงในคดีปีก่อนก็ถูกยึดไปเป็นของกลางแล้วนะ
ส่วนกระบอกที่เห็นในคลิปกระบอกล่าสุดก็คือซื้อมาอย่างถูกต้อง
เป็นปืนซื้อแบบสวัสดิการของฝ่ายปกครองอะ

ก็บอกก่อนหน้านี้โดนยึดไปแล้วเพราะว่าเป็นคดีที่ก่อเหตุยิงคนเสพยาบ้า
ทีนี้จากเหตุการณ์นี้นะคะนายคมทนบอกว่า
คือเขาก็เสียใจแล้วก็อยากจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แล้วก็จากเหตุการณ์ในครั้งก่อนที่เขาไปยิงคนเสพยาบ้าที่เอาจอบมาฟันหัวเขาจนคนเสพยาบ้าตายอะ
ก็นั่นแหละเขาเลยต้องหลุดจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านไปไง
แล้วคดีมันยังต่อสู้กันอยู่ยังอยู่ที่ชั้นอุทธรณ์อยู่เลย
ตัวเองได้นี่ ผมก็ต้องเอาออกมาให้เห็น
แม่นบ่ครับ เพื่อสิบ่

ยิ่งยิ่งเกิดเขาสวมเลย
คือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ
ทั้งฝ่ายอดีตผู้ใหญ่บ้านกับทางฝั่งของนายสนองกับนายสำเนาเนี่ย

ตำรวจสพนสูงบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่อดีตผู้ใหญ่จะพกปืนไปแล้วก็ไปอย่างนี้ง่ายก็ไม่ได้นะ